กำลังไปถามหนุนทรัพย์
ขออนุญาตย้อนกลับไปถามจริง
แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานกันมาสิบกว่าปีเนี่ย
คุณสองคนมีปัญหากันมาตลอดทะเลาะกันมาตลอดเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะจริงๆยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันได้ อยู่นะคะ ทะเลาะเหอะพี่กับผั
ก็ทะเลาะ แม่แม่เอางี้นะโอ้เดี๋ยว

ตามดวงเนี่ยเขาก็มีโรคส่วนตัวของเขาแบบนี้
อีกคนขนาดคนในครอบครัวกันอะยัง

ก็ยังมีเรื่องขัดแย้งเล็กน้อย
เสื้อผ้าหน้าผมแล้วต้องร่วมงานกัน
อาหารการกินบางทีหายใจยังทะเลาะกันเลย

ที่ต้องทำให้เขาเนี่ยต้องทะเลาะกันแบบ

ดวงที่จุดเปลี่ยนแปลงนี่คือการเปลี่ยน

มันมีเขาลางในการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี
ปลายปีเข้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้ว

ยกเข้ามาทับคนเกิดราศีพิจิกษ์
ตั้งแต่ประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็ต่อปี
เพราะฉะนั้นบัตรนี้ชีวิตเนี่ยพร้อมแล้ว
แล้วถึงจุดการเวลาที่ดาวเสาถึงลักษณะราศีเกิด

ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่หกมีนาคม
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบ้านเมืองของเรา อืม
ราศีอะไรที่ช่วงนี้มีผลกระทบ
เกี่ยวกับการย้ายของดาวมริตยู
ที่บอกว่ารุนแรงเหลือเกินในรอบ แปดสิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะ
ราศีอะไรย้ายแล้วจะดีบ้าง
มุตยูที่ย้ายเข้าราศีเมษในครั้งนี้
เรื่องร้ายก็จะมีมากเรื่องดีก็จะมีมากเรื่องร้ายก็คือฝนแรง
ไฟไหม้โจรผู้ร้ายชุกชุม มุตยูเนี่ยจะโคจรเข้าราศีเมษราศีเมษมีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร
ซึ่งหมายถึงเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีพิจิกษ์ด้วย อืม
มันก็จะเกิดเหตุอุบัติเหตุฟืนไฟ
ใครทำกรรมอะไรเอาไว้เนี่ย
มันจะรุนแรงในทางลบที่รุนแรงชัดเจน

ฉะนั้นใครที่ทำดีมาตลอดแล้วมีคำถามตัวเองว่า

เมื่อต่อจากนี้เป็นต้นไปเมื่อตั้งแต่วันที่หกมีนาคม

ดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธง ไม่จะไม่ระบุราศี คือถ้าระบุราศีมันต้องดูพื้นดวงชะตาเดิม แต่ถ้าเกิด
ว่าไม่ระบุราศีก็ให้ดู จิตดูกายดูใจดูการกระทำที่ผ่านมาห้าปีเนี่ยมีไหมที่แอบมีกิ๊กอยู่หรือ รักมาตลอดรักเดียวแต่ไม่เคยสมในรักก็จะ สมในรักขานี้อืม
ทำงานมาตลอดไม่เคยได้ดีเลยเจ้านายไม่เคยเห็นความสำคัญ

โอ้โหกำลังจะออกจากงานทำงานด้วยความขยันด้วยความตั้งใจ

จากนี้ย้ายไปก็จะได้ที่ดีกว่าเดิมเงินเดือนมากกว่าเดิม

ค่ะก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากกว่าค่ะ
ก็ถามว่าแบบเรามีอันนี้ให้มีเสนอมาให้
แล้วพอดีว่าเราชอบตรงใจกับเราเราก็เราก็รับทำ
เพราะว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วเราก็รับโอกาส

อะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าเออ happy มีความสุขดี
แล้วก็ทุกครั้งที่ทำงานรู้สึกว่าเหมือนไปเจอเพื่อน
เหมือนไปเที่ยวเล่นกันเพราะตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่สองเรื่องค่ะ
ไม่ตามไอจีเพื่อนที่เคยร่วมงานกันมาสิบปีเลยอะ
มันหมายความว่าอะไรบ้างล่ะคะลูก เดี๋ยวก่อนค่ะต้องให้เขาตอบประชาชนรอเยอะๆนะคะ ประชาชนรอเยอะมาก อาจารย์ ประชาชนทั้งประเทศรออยู่เขาบอกว่าโอ้โหถึงข เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์จะเป็นตัวช่วยหนูเนี่ย ช่วยโอเคโอเคเชิญเลย
ไปทำงานที่ใหม่ปุ๊บหนูไม่ติดตามไอจีของเพื่อนเก่าที่เคยร่วม
งานกันมา จริงๆไม่ใช่ว่าโอ๊ยหนูออกมาทำงานที่ใหม่แล้วนู่นลืมทุกอย่างลืมนู่นไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
หนูว่าเรื่องจริงมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
แล้วก็เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดติดต่อมาหรือคุยกันนะปกติเลยค่ะ

ได้ค่ะถ้าเกิดเจอกันหรือว่าร่วมงานกันไม่มีปัญหาเลยค่ะ

ตอนนี้เธอมีธุรกิจของเธอแล้ว

ค่ะก็เปิดร้านดอกไม้ค่ะอันนี้เปิดมาได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
แล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งเป็นสเปรย์กันแดด

หนูทำได้ไหมคะแล้วหนูทำได้ไหม

ทำได้สนุกคืออย่างนี้นะคนเราในโลกใบนี้ไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้

กรรมะเป็นวินาศ ในทางดวงไปหาหมอดูที่ไหนดูก็บอกว่าอย่าทำอะไรเอง
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไปไม่ได้
แต่ถ้ารักจะทำเองนะ
ก็ต้องหานอมินีเราหาคนมาทำแทนมาเป็นตัวแทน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

ก็วิวอินอยู่ค่ะ ไม่เสร็จสักที

เวลาไปโรงแรมเนี่ยมันจะมีมันจะมีเงื่อนไขข้อจำกัดของโรงแรมสถานที่ดีที่สุด

แล้วก็ไว้สำหรับครอบครัวเนี่ยเวลาพักผ่อนก็จะไปที่ของเขา

สองหลัง ความรักล่ะคะ หนูชอบคนหน้าตาดีค่ะ หน้าตาดีเลย
พฤหัสบดีจรถึงจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย

หนูมันต้องมีคนที่เข้ามาใกล้ชิดผูกพัน
ที่มีสิทธิ์เผลอใจใกล้ชิดอิงแอบเหนื่อยพักพิงอิง

แอบ